ตอนที่สอง ข่าวภาพสู่เสียงอ่างทอง
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พศสอง
สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเจ็ด ปุ่น ปุณณสิริ
เมื่อครั้งดำรงสมณศักดิ์ที่พระธรรมดิลกเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
ได้ตั้งชื่อและนามสกุลให้นายนิพนธ์ยิ้มละมัยใหม่ว่า
กัมพล วัชรพล นับแต่นั้นเป็นต้นมา
ปลายปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง นายกำพลและนายเลิศ อัศเวช
สนใจเป็นเจ้าของธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์ ได้ร่วมกันออกหนังสือพิมพ์รายสัปดาห์

ข่าวภาพเขาทั้งสองคนได้ใช้เวลาเตรียมงานกันเพียงแค่ ยี่สิบสอง วันเท่านั้น
ก็สามารถวางแผงหนังสือพิมพ์ข่าวภาพฉบับปฐมฤกษ์
ได้ในวันที่ เก้า มกราคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม
และเริ่มใช้ชื่อกัมพลวัชรพลต่อสาธารณะ
หนังสือพิมพ์ข่าวภาพรายสัปดาห์ขายดีมาก
มียอดจำหน่ายสูงถึง สามพัน ฉบับ
ต่อมาจึงได้พัฒนาเป็นข่าวภาพรายวันและข่าวภาพรายสามวัน
โดยเน้นนำเสนอข่าวชาวบ้านและข่าวการเมือง
วางแผงเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พศสอง
จำนวน สิบสอง หน้า ราคาฉบับละ ห้าสิบ สตางค์
ด้วยความสามารถของนายกำพลและนายเลิศ
ทำให้หนังสือพิมพ์ข่าวภาพได้รับความสนใจจากผู้อ่านเป็นอย่างมาก
จนกระทั่งเดือนตุลาคมพศ
ได้เกิดเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ขึ้น เมื่อจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์
ทำการยึดอำนาจจากจอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น
ทำให้หนังสือพิมพ์หลายฉบับถูกสั่งปิดรวมถึงหนังสือพิมพ์ข่าวภาพด้วย
ด้วยความรอบคอบและการมองการไกล นายกำพลจึงได้คิดเตรียมหาทางเผื่อไว้
โดยไปเจรจานำหนังสือรายวัน ชื่อเสียงอ่างทอง จากจังหวัดอ่างทอง
มาพิมพ์ขายในกรุงเทพ โดยเน้นนำเสนอข่าวชาวบ้านและข่าวอาชญากรรม
และดำเนินการตีพิมพ์วางแผงจัดจำหน่ายเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พศ สอง
ในปีนั้นเองได้เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมพยาบาลสาวที่ชื่อนวลชวีรามเดชะซึ่งนับว่าเป็นข่าวใหญ่แห่งปี
นายกำพลเล็งเห็นว่าข่าวนี้จะต้องเป็นที่สนใจของคนทั้งประเทศอย่างแน่
เขาจึงผนึกกำลังนักข่าวทั้งหมดที่มีเพื่อทำข่าวเชิงสืบสวนสอบสวนมาตีพิมพ์ลงหนังสือพิมพ์เสียงอ่างทอง
และก็เป็นไปตามคาด ยอดจำหน่ายหนังสือพิมพ์เสียงอ่างทองเพิ่มสูงขึ้นเป็นอย่างมาก มีผู้อ่านตอบรับอย่างล้นหลาม
อย่างไรก็ดี นายกำพลเริ่มเห็นความไม่แน่นอนของหนังสือพิมพ์เสียงอ่างทอง จึงไปหาทางเช่าหัวหนังสือพิมพ์อีกเล่มมาสำรองเอาไว้
และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนั่นเอง เรื่องราวของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐจะดำเนินต่อไปอย่างไร
อย่าลืมติดตามชมกันในวันพรุ่งนี้นะคะ